มีชาวกัมพูชาที่เขาหยุดยาวช่วงนี้หยุดช่วงเข้าพรรษา
เขาก็กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อไปเยี่ยมญาติที่สมุทรสาคร
เขาก็กินข้าวกลางวันกันสักพักนึงบอกว่าจะไปหาปลา
ก็ไปเหวี่ยงแหหาปลาแต่คุณผู้ชมคะโอ้โหจังหวะคนเขาบอกว่า
คือแหมันหนักพอเหวี่ยงไปปุ๊บแหมันพันตัวตกลงไปในน้ำ
แล้วแหมันพันตัวคือขึ้นจากน้ำไม่ได้อ๋อนี่ค่ะน้ำลึกประมาณห้าเมตร
เสียชีวิตเลยนะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร คนที่จมน้ำไปก็คือในจีนอายุ
ปีเป็นแรงงานชาวกัมพูชาค่ะก็ต้องให้เจ้าหน้าที่นักประดาน้ำ
จากมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครลงไปดำน้ำค้นหานะคะ
ญาติญาติก็ยืนร้องไห้กันแบบนี้ค่ะนักประดาน้ำก็ช่วยกันค้นหาอยู่
สักประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้ายพบศพในจีนสภาพศพก็คือไม่ใส่เสื้อนะคะ
มน้ำอยู่กลางคลองเลยค่ะลึกประมาณห้าเมตรแหหาปลาเนี่ย
พันร่างอยู่ค่ะเป็นแหขนาดใหญ่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาแหออก
ยกศพใส่เรือแล้วก็นำขึ้นที่ท่าน้ำวัดยกระบัดนะคะ
ในชายอายุยี่สิบสามปีชาวกัมพูชาเป็นน้องชายของผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังว่าตัวเขากับพ่อทำงานก่อสร้าง
แล้วก็ที่พักอยู่ใกล้ใกล้กับคลองท่าแรงตรงนี้ ในจีนพี่ชายเนี่ย
ทำงานที่อื่นแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาว
เขาก็เดินทางมาเยี่ยม ตอนกลางวันยังกินข้าวเที่ยงด้วยกันอยู่เลย
กินข้าวเที่ยงเสร็จพี่ชายถอดเสื้อถือแหไปริมคลองบอกว่าเดี๋ยวจะไปจับปลา
หวานแหลงไป คาดว่าแหน่าจะน้ำหนักเยอะแล้วพันร่างอะค่ะ
ตกลงไปในน้ำน้ำเชี่ยวด้วยคือน้ำแรง
พอตกลงไปแหพันตัวเข้าไปอีกโอ้โหเลยจมน้ำเสียชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำญาติของผู้เสียชีวิตส่งศพชนะสูตรที่สถาบันนิติเวช
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงญาติก็รับร่างกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะคะ ครับ